ที่เรื่องราวอินดี้อินดี้บ้างดีกว่าที่สอง
อินดี้ขนาดไหนในอินดี้ขนาดที่ว่ามีคนติดต่อ

ทั้งหมดนะบอกเลยว่ารวยเป็นล้านแล้ว อ่าล่าสุดค่ะแน็กขอโพสต์ชี้แจงร่ายยาวแบบนี้ค่ะ เออจริง
ข้อที่หนึ่งขอโทษพี่สื่อที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ใดเพราะไม่อยากพูดซ้ำเป็นร้อยครั้ง
ทั้งที่เกรงใจกันเหลือเกินนะคะสองค่ะงานรีวิวครีมผิวขาวนางก็รับไม่ได้จริง
เพราะว่าแพ้ครีมทุกชนิดค่ะแล้วก็ไม่อยากโกหกคนดู
สมมุติคือสมมุติว่าให้นางนะมาแบบสวัสดีครับ
หลังจากแน็กสกปรกโสโครกจากการเลี้ยงสัตว์มาทั้งวันแน็กก็ไม่ปลื้มแน็กก็ไม่ลืมดูแลตัวเองนะครับ
โอ้ยใช้แล้วขาวดีเลย
แน็กบอกว่าถ้าเป็นอาหารแมวหมาเนี่ยว่ามาจะกินโชว์เลยนะ
ตายแล้วขนาดนั้นเลยนะพระคุณยังมีต่อและแม้จะไม่ค่อยมีตังค์
ตอนพิมพ์อยู่นี่ก็ไม่มีนะแต่ก็มีความสุขค่ะ
ที่ทำให้คลิปตลกแบบนี้นะคะคือตอนนี้เขาทำคลิปแบบตลกออกมา

ฝากผู้จัดคนสวยบ้างนี่ฝ่ายชายไปแล้วนะคะ
คุยกับสัตว์เลี้ยงรู้เรื่องนะคะอันนี้มาที่ผู้จัดคนสวยบ้าง
อย่างคุณแอนทองประสมนะคะก็ได้คำชื่นชมจากชาวเน็ตไม่แพ้กันนะคะ
บางคนบอกว่าเออพี่แอนเนี่ยก็ตีตื้นเรื่องรักสัตว์กับหนุ่มแน็กมาติดเหมือนกันนะ
เพราะว่าเจ้าตัวค่ะเล่นไปพูดคุยกับน้องหมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เหมือนสื่อสารกันได้ค่ะแถมยังเหมือนพูดคุยกันถูกคอซะงั้นด้วย
ถามว่าน้องหมาอยู่บ้านแถวนี้เหรอ อย่ามาทำตาละห้อยนะกำลังทอดไก่อยู่ ยาวไปจนถึงนะคะ
น้องหมาตัวนี้เนี่ยมีลูกหรือเปล่าเห็นนมยานแบบนี้เออโอ้ยเอ็นดูจริงนะคะ
งานนี้ค่ะทำเอาคนรักสัตว์นะคะทั้งไลค์ทั้งแชร์ชื่นชมความน่ารักนี้กันเต็มโซเชียลด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะนะเออมันดีต่อจิตใจจริงๆถ้าคนรักหมารั่ กแมวเนี่ยมันรักจริงๆนะคะ ใชค่ะ
อย่างพี่แอนเนี่ยถือว่าปกติคุยกับน้องหมาแต่แน็กชาลีเนี่ยคุยกับนานาสัตว์เลยนะคะ
จิ้งจกก็คุยแมลงสาบก็คุยนี่ที่เงินหมดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ยังไง
ไปซื้อกุ้งเพราะสงสารกุ้งซื้อเสร็จเอากุ้งไปปล่อยเงินก็เลยหมดก็เลยเออกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็เลยกลายมาเป็นกระแสครั้งหนึ่งแต่ช่วงนี้พอนักข่าวหรือว่ามีรายการอะไรติดต่อไปเนี่ย
ก็บอกไม่อยากรับไม่อยากพูดอะไรซ้ำเดิมก็ตามสไตล์เขาเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะไรอย่างนี้
รอติดตามแล้วกันเผื่อจะมีนะคะ มีการทดลองกินอาหารหมาอาหารแมวเผื่อแน็กอาจจะลองดูก็ได้
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะในโซเชียลของแน็กชาลีนะคะ